ไปดูที่สุราธานีนะคะเป็นเหตุที่ก็ต้องสืบสวนกันล่ะ
เพราะว่ามีชายสูงวัยชาวออสเตรเลียค่ะ
เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็จุดไฟเผาที่นอนเผาบ้านตัวเองเลยนะคะ
โชคดีจริงชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่เขามาเห็นแล้วเขาก็ช่วยกันดับ

No, no, no, No no you stop stop. Fucking let go my arm. พี่พี่เอามีดไปไว้ก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวมันแยงแล้วพี่เอามีดไปไว้ก่อน
เนี่ยค่ะเมื่อสักครู่นี้นาทีแรกคือนาทีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปแย่งมีดออกมาจากมือของชายชาวออสเตรเลียคนนี้
เป็นชาวออสเตรเลียยืนขวางอยู่หน้าประตูบ้านตัวเอง
และข้างหลังที่เห็นเป็นไฟเนี่ยคือเขาจุดไฟเผาที่นอนแล้วก็โซฟาบริเวณที่จอดรถแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
รีบเข้าไปช่วยกันดับก่อนที่จะเกิดไฟไหม้ลุกลาม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านภายในซอยวิภาวดีหมู่ห้าในตำบลมะขามเตี้ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ

สอบสวนนางสาวจุธามาสชูมินแฟนสาวของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็รู้ว่าอยู่กินกับนายเอ็ดเวิร์ดคนนี้มาสามปีแล้ว
ก่อนหน้านี้สองคนก็อยู่ร่วมกับลูกชายของของนางสาวจุธามาศนะคะ
อีกสองคนรวมเป็นสี่แต่ก็ทะเลาะกันบ่อย
หลังสุดค่ะนายเอ็ดเวิร์ดใช้มีดพยายามทำร้ายลูกชายแล้วก็เริ่มมีการขู่ฆ่า
นางสาวจุธามาก็กลัวว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัย
พาลูกชายทั้งคู่ไปอยู่ที่บ้านพี่สาว
แล้วก็ปล่อยให้นายเอ็ดเวิร์ดอยู่บ้านเพียงลำพัง
สาเหตุที่เริ่มจะทะเลาะวิวาดกัน
เริ่มที่จะมีการขู่ฆ่าอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ
เธอเล่าว่านายเอ็ดเวิร์ดเป็นคนขี้หึง
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันบ่อยเลย
เธอต้องหนีไปอยู่ที่อื่นบ้าง

ก็เลยก่อเหตุพยายามจะเผาบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญตัวนายเอ็ดเวิร์ดไปสงบสติอารมณ์
แล้วก็รอสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริงต่อไป